ประเพณีโบราณเรียกได้ว่าเป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาหลายปีแล้วนะคะ

เดาได้ไหมว่าคืออะไรถ้ายังไปดูกันเลยค่ะ
นี่เลยหลายคนเริ่มจะเอ๊ะแล้วนะคะ

ต้องพาไปกลางคืนเพราะว่าเราพาคุณผู้ชมมากันที่
วัดนิคมคณารามนะคะอยู่ที่ตำบลแวง

ชาวบ้านเขาจะมารวมตัวกัน
สืบสารประเพณีข้าวประดับดิน

ที่เขาจะจัดขึ้นทุกเดือนเก้าของทุกปี
ตามประเพณีฮีดสิบสองคลองสิบสี่นั่นเอง
ลูกหลานชาวอีสานเขาก็รู้กันดี

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่เปรตหรือญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง
ประดับไปด้วยข้าวนะแล้วก็มีอาหารคาวหวานนะคะเห็นไหมมีหมากพลูแล้วก็มีบุหรี่ไปแขวนหรือว่าเอาไปวางไว้

ซึ่งวิธีการเหล่านี้นะคะ
จะเป็นการเหมือนแบบช่วยทำบุญให้

ช่วยให้เหล่าเปรตสัมภเวษีในนรกเนี่ยนะคะ
มากินข้าวแล้วก็ไม่ขึ้นมาก่อกวน

ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณนั่นเอง
ก็คือเหมือนให้ส่วนบุญกับเปรตสัมภเวษี

จะได้มารับส่วนบุญโดยทั่วถึงกัน

เหมือนเป็นการแบบว่าอุทิศส่วนกุศลอะไรแบบนี้ค่ะ

ใช่ก็คือเหมือนแผ่ส่วนอุทิศส่วนกุศลไง

เป็นประเพณีอีสานนะได้ดูกันแบบนี้

แม่เบี้ยได้ไงดูสิสภาพ